แต่ว่าแม่ไม่คาดคิดเลยว่าวันเกิดแม่จะกลายเป็นวันตายของลูกชายครับ
ของขวัญวันเกิดที่แม่คนนี้บอกว่าอยากได้ที่สุดในปีนี้
ถ้าเป็นไปได้คืออยากได้ชีวิตลูกชายกลับคืนมา
เพราะว่าข่าวร้ายที่แม่ได้รับสายก็คือว่าลูกแม่ตายนะ
ผ้าขาวคุมร่างอยู่ริมถนนตรงจุดนี้ครับ
ครอบครัวไปถึงก็ร้องห่มร้องไห้ครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมลูกชายถึงมาสิ้นใจตายตรงถนนตรงนี้ ค่ะ
มีภาพวงจรปิดครับลองดูภาพวงจรปิดกันหน่อย
คุณตำรวจช่วยหน่อยมีแก๊งแว้นแก๊งซิ่งมาแข่งรถกันตำรวจ
ก็ไปตรวจตราฮะและปรากฏว่าผู้ตาย
พอเห็นตำรวจเนี่ยช่วงห้าทุ่มสามสิบห้า
ศรสีเขียวครับพอเห็นตำรวจกำลังมาปั๊บ
เขาบิดรถ ขี่หนีแล้วเป็นจังหวะที่มีรถป้ายแดง
ขับมาบนถนนด้วยความเร็วและพุ่งชนเข้าอย่างจังฮะ

และรถมาอย่างแรงและชนเข้าอย่างจัง
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่มสามสิบห้านาที

และเป็นเหตุทำให้ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตครับ
ตำรวจสภสามโคกในพื้นที่ปฐุมธานีเข้าไปตรวจสอบ
นี่คือถนนสามสี่เจ็ดอำเภอสามโคกที่ปฐุมธานีนะครับ
พบร่างนายธนวัฒน์หรือว่าในหมีอายุ ยี่สิบห้า
ใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สภาพล้มคว่ำพังเสียหายนะครับ
เมื่อพ่อและแม่ของผู้ตายมาถึง
ร้องไห้โผล่เข้ากอดร่างของลูกชาย

เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ผู้ตายด้วย
ใกล้กันนอกจากมีร่างของผู้ตายมีมอเตอร์ไซค์สีขาวของผู้ตายแล้ว
จะมีรถหรูรถปอเช่ขเยนสีดำป้ายแดงครับจอดอยู่
คนขับเป็นคนจีนชื่อว่านายจินจินไหลอายุ สามสิบสาม ปี
มีแฟนสาวนั่งมาด้วยคุณดูสภาพรถสิครับ
สภาพรถนี่คือด้านหน้าพังยับนะ
แสดงว่าแรงชนนี่คือต้องแรงมาก เขายังพูดไทยไม่ค่อยคล่องนะครับ ค่ะ
ก็รอการประสานล่ามมาสอบปากคำเพิ่มเติม โอ้ป้ายทะเบียนหลุดเลยอะ ไปหมดเลยครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบครัวของผู้ตายล่าสุดวันนี้
นำเอกสารไปติดต่อขอรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาสถาบันนิติเวชวิทยานะฮะ
มีญาติพี่น้องมาร่วมรับศพจำนวนมากแม่เนี่ยร้องไห้ตลอดเลย
พร่ำเรียกหาแต่ชื่อของลูกชายครับ
สิงหาวันที่เกิดเรื่องเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่
แต่ลูกต้องมาตายแล้วลูกตายในวัยเบนเจอร์เพศยี่สิบห้าพอดีครับ
ญาติเนี่ยนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลนะฮะตั้งสวดที่วัดดาวเรือง
บรรยากาศรถน้ำศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีบรรดาญาติครอบครัวเพื่อนๆมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก
แม่ผู้ตายก็ยังคงร้องไห้ขาดใจแทบจะเป็นลม
ตอนเคลื่อนร่างมาถึงที่วัดแล้วก็เตรียมลดน้ำศพ
บรรยากาศทุกคนก็มาช่วยกันแม่ก็ยังทำใจไม่ได้
ต้องมีคนคอยประคองตลอดนะฮะ
คุณแม่โสพีแม่ของผู้ตายบอกว่า เมื่อคืนนี้วันเกิดของแม่
เค้กเนี่ยเอามาให้แม่ก่อนพร้อมรองเท้าคู่หนึ่งเป็นของขวัญ
หลังจากนั้นลูกบอกว่าแม่เดี๋ยวมากินเค้กด้วยนะ
เดี๋ยวไปวันเกิดเพื่อนก่อนแล้วก็ไปส่งเพื่อนด้วย
เดี๋ยวอาบน้ำอะไรเสร็จเดี๋ยวจะกลับมากินเค้กกับแม่

คิดเลยว่านั่นคือประโยคสุดท้ายที่ลูกได้พูดกับแม่
เดี๋ยวกลับมากินเค้กกับแม่นะ
สุดท้ายลูกไม่ได้กลับมาครับ
แม่บอกเลยว่าวันเกิดแม่ไม่อยากได้อะไรอีกแล้วถ้าขอได้
ขอชีวิตลูกชายแม่กลับคืนมาได้ไหม

คิดลูกคือ แม่ไม่
ถ้าเป็นไม่ได้แม่ไม่อยากได้

อยากให้ลูกกลับคืนมาอย่างเดียว สิ่งอื่นไม่สำคัญเท่ากับลูก
ก็เข้ามากอดแม่อย่างเงี้ยแม่ครับขอไปโทษทีหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาเขาทำทุกครั้งเขาไม่เคย

แม่ก็ว่ามีอะไรแปลกเกิดขึ้นไม่รู้จะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า

ทุกครั้งไม่เคยทำแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณหมิวเป็นเมียของผู้ตายครับบอกว่าเพิ่งจะแต่งงานกัน
เมื่อธันวาคมปีที่แล้วกำลังสร้างครอบครัว
กับผู้ตายเลี้ยงแมวด้วยกันหนึ่งตัว
สายพันธุ์เปอร์เซียนะฮะเป็นตัวผู้ชื่อว่าเจ้านมสด
อายุสี่ปีแล้ว นี่คือเจ้านมสดครับ
เป็นแมวที่ผู้ตายแล้วก็ ภรรยาเนี่ยเลี้ยงร่วมกัน
เธอกับผู้ตายรักแมวตัวนี้มากๆก็เลยพาเจ้านมสดมาร่วมงานศพด้วยครับ
นอกจากนี้เธอโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็สตอรี่ตัดพ้อกับชีวิต
บอกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ชีวิตกำลังไปได้สวย
ทำไมฟ้าต้องมาพรากให้เราจากกันไปแบบนี้ครับ
ไม่ถึงแต่งเมื่อสิบเก้าธันวา ยังไม่ถึงปี
ใช่ กำลังชีวิตกำลังไปได้สวยเลย ไม่คิดเลยว่าจะแบบ จะไปไวขนาดนี้
ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ลา
ไม่ได้อะไรไม่ได้เอกใจอะไรใดทั้งสิ้นเลย
ไม่มีแม้แต่ลางบอกเหตุก็ไม่มี
เสียใจกับคุณหมิวสมฤทัยแล้วก็ครอบครัวของผู้ตายด้วยนะครับ
ส่วนทางคดีความนั้นตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับคู่กรณี
รวมทั้งเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่ชาวบ้านแจ้งตำรวจว่ามัน
มีแก๊งซิ่งกันแข่งกันกลางถนน
ตำรวจเลยไปตรวจสอบแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เตรียมงานศพจัดงานศพนั้นก็จะสวดต่อเนื่อง
แล้วก็จะมีพิธีเผา สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
ทางคดีก็คงต้องให้ตำรวจนั้นเป็นผู้ดำเนินการต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบนะฮะ